คุณผู้ชมครับมีญาติของผู้ต้องขังคดียาเสพติดคนหนึ่งนะฮะ
เขาติดใจมากเพราะว่าอยู่ดีญาติของเขาเนี่ยก็เสียชีวิต
หลังจากไปนอนในที่คุมขังได้แค่หนึ่งคืนเท่านั้น
ผู้ต้องขังคดียาเสพติดคนนี้อายุสามสิบหกปีนะครับเป็นผู้ชายนะฮะ
โดยนางสาวนิดพิชยาศรีสุวรรณน้องสาวนะครับ
บอกว่าเมื่อศุกร์ที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาศุกร์ที่แล้วนะครับ
พี่ชายของเขาชื่อนายบรรจงอายุสามสิบหกนั่งอยู่หน้าบ้านที่ปฐุมธานีนะฮะอยู่
อยู่ก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบสี่นายมาที่บ้านแล้วก็จับตัวไปสอบสวนที่สพสามโคก
แล้วแจ้งข้อหามียาไอซ์ ศูนย์จุดหกสาม กรัมไว้ในความครอบครอง
บอกว่าทางครอบครัวต้องเสียค่าประกันตัวสองหมื่นบาทถ้าจะประกันตัวนะ
แต่ครอบครัวเขาไม่มีเงินนะฮะแล้วมาวันศุกร์ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดทางโรงพักก็ส่งตัวไปที่ศาลปฐุมธานี
แล้วนำไปฝากขังที่เรือนจำปฐุมธานีตามระยะเวลาฝากขังในช่วงการทำคดี
แต่คือวันศุกร์เนี่ยอยู่ที่สพสามโคกนะวันอาทิตย์นำไปฝากขังที่ศาลปฐุมธานี
แล้วส่งต่อไปที่เรือนจำปฐุมธานีเพราะเขาไม่มีเงินประกันตัว
เวลาตีสองของคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมครับ
ทางเรือนจำติดต่อมาที่ญาติของนายบรรจงศรีสุวรรณนะบอกว่าผู้ต้องหามีอาการทรุดหนัก
ตอนนี้ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลปฐุมธานีนะครับญาติก็สอบถามไปที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลบอกว่าผู้ต้องหาเสียชีวิตก่อนจะมาถึงโรงพยาบาลแล้ว
แต่เรือนจำบอกสุดหนักแต่โรงพยาบาลบอกเสียชีวิตแล้ว
ทางโรงพยาบาลวินิจฉัยโรคไม่ได้เนื่องจากผู้ตายไม่มีโรคประจำตัว
ส่วนตามร่างกายนั้นมีจุดเขียวช้ำหลายแห่ง
หลังจากนั้นก็ส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างแท้จริง
ซึ่งบอกว่าอีกสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันถึงจะทราบผล
ทางครอบครัวเขาบอกว่าเท่าที่ทราบแพทย์ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่าเบื้องต้น
นายบรรจงมีลักษณะซี่โครงหักหน้าอกมีรอยฟกช้ำ
ต้นคอเขียวปากแตกคางด้านขวาผิดรูปภายในปอดตับม้ามช้ำ
ญาติทราบแบบนี้แล้วบอกว่าติดใจสาเหตุการตายมาก
ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำแค่ไม่กี่ชั่วโมงไม่ถึงคืนนะฮะ
แค่ไม่กี่ชั่วโมงถูกแจ้งมาว่าอาการสุดหนักแล้วก็เสียชีวิต
มาตั้งแต่อยู่ห้องขังหรือว่าเข้าไปในเรือนจำแล้วหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทำไมทางเรือนจำเราขอดูภาพที่
เขาบอกว่าได้ถ่ายก่อนจะเข้าเรือนจำอะเขามีภาพอยู่ทำไมเขาไม่ให้เราอะ ทำไมเขาไม่ให้เรา หนูก็เลยพยายามหาทุกทางแบบวอนสื่อหรืออะไรเงี้ยทุกทางให้ให้ช่วยหนูต้องการความยุติธรรม
ทางครอบครัวก็จะสวดพระอภิษฐรรมศพ
นายบรรจงสามวันนะครับตั้งศพอยู่ที่วัดบางเตยใน
บอกว่าถ้ายังไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไงก็จะไม่เผาศพนะฮะ
จนกว่าจะได้รับทราบสาเหตุที่แท้จริง